ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะหญิงอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
จะถูกผู้ชายที่เพิ่งพูดคุยกันข่มขืนที่บ้านของตัวเอง
แต่ว่าแม่ได้ยินเสียงก่อนพยายามจะเข้าไปช่วยนะพังประตูเข้าไปนะคะแล้วก็จะ
คือไปเห็นภาพทั้งสองคนนี่แหละค่ะแต่ว่าจะช่วยก็ช่วยไม่ได้
เพราะคนที่มาก่อเหตุเป็นผู้ชายแรงเยอะสะบัดได้หลบหนีไปแล้วไปผูกคอตายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่บ้านหลังหนึ่ง

มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายชื่อว่านางคนึงนิด
ร่มพยอมอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดที่ท้องและที่มืออย่างละหนึ่งแผลนะคะ
ญาติช่วยการนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบริเวณโดยรอบซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
พบมีดทำครัวตกอยู่หนึ่งเล่ม
นางสมรอายุเจ็ดสิบสองปีแม่ของผู้บาดเจ็บค่ะ

ได้ยินเสียงลูกสาวตะโกนออกมาจากห้องนอน
บอกว่าให้ไปช่วยหน่อยถูกข่มขืนถูกมีดแทง
ไปตามญาติมาเลยค่ะมาช่วยเหลือ
พังประตูห้องนอนเข้าไปพบชายก่อเหตุ
ทราบชื่อด้วยนะชื่อว่าในวุฒิเสาทงอายุหกสิบสองปี
เปลือยเปล่าส่วนลูกสาวเปลือยเปล่าเช่นเดียวกัน
มีบาดแผลถูกแทงด้วยเลือดไหลนองเลย
ญาติซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นคนแก่
พยายามจับตัวผู้ก่อเหตุแต่สู้ไม่ไหวค่ะ
ผู้ก่อเหตุใส่กางเกงได้ตัวเดียว
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปค่ะฟังเสียงแม่หน่อยค่ะ
ไกวหลานอยู่แล้วได้ยินเสียงยังไง ลูกเรียก ลูกเลี้ยงลูกเรียก แม่ช่วยด้วยแกข่มขืนแล้วมันแทงเขาด้วยว่าอย่างงี้ เรียกให้ยายช่วย ยายก็ทุบหน้าต่างโอ้โหหาอะไรทุบก็ไม่ได้มันแข็งอะ ช่วยกันทุบเรียกอีตุ้มมาช่วยทุบ เรียกให้ ครับ ครับ ครับ แล้วทุบเข้าไปแล้วไปเจอยังไงบ้าง ก็เจอกำลังกำมีดสิ
ญาติผู้บาดเจ็บบอกว่าในแกะผู้ก่อเหตุ
ติดพันกับผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นม่ายนะคะ
ก่อนเกิดเหตุบุกเข้าไปในห้องนอนเลย
ใช้มีดข่มขู่บังคับจะข่มขืน
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมค่ะตะโกนขอความช่วยเหลือ
แกะโมโหใช้มีดแทงจนได้รับบาดเจ็บ
ที่ญาติพี่น้องจะเข้าไปช่วยเหลือเอาไว้ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสพนไผ่ค่ะ
ติดตามตัวคนร้ายก็คือในแกะ
กระทั่งมาพบว่าในแกะใช้เชือกสีแดง
ผูกคอตายที่เสาหอกระจายเสียง
ข้างศาล ศาลธรรมสังเวช
ใกล้กับเมนของวัดวิมุตาราม
ห่างจากจุดเกิดเหตุกิโลเมตรเดียวเท่านั้นเองค่ะ
อกจากนี้พบจักรยานยนต์สีแดง

พบที่หน้าอกมีรอยบาดของมีดนะคะ

คาดว่าน่าจะเป็นบาดแผลที่เกิดระหว่างการต่อสู้กับผู้บาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่จะได้มอบร่างให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ